คลิปของแก๊งทวงหนี้ที่ส่งไปให้คุณป้าท่านหนึ่ง
คุณป้าบอกว่าไม่ได้ไปยืมเงินใครเลย
แต่สงสัยลูกป้าจะไปยืมหรือเปล่า
สุดท้ายเนี่ยแก๊งเนี้ยมันส่งคลิปมาขู่เนี่ยนะฮะ
เป็นลักษณะมีผู้ชายคนนึงไม่รู้จะเป็นลูกหนี้จริงหรือเปล่านะ
แต่ถูกปืนเนี่ยแบบยิงขู่เข้าไป
ตบศีรษะเข้าไปอีกนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับ

ใช่ค่ะเหมือนกับส่งคลิปนี้มาให้ดูเป็นตัวอย่าง

ถ้าไม่ใช้หนี้อาจจะโดนแบบนี้ประมาณนี้

ฉากหรือว่าแกล้งทำอะไรยังไงก็ไม่รู้
ไม่แน่ใจแต่ส่งไปให้ลูกหนี้อีกราย

เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้นะครับ
แล้วบอกว่าแก๊งทวงหนี้เนี่ยมีข้อความบอกมาว่า

บอกว่าแก๊งเงินกู้เนี่ยส่งคลิปมาให้แม่
แล้วบอกว่าช่วยไปหาเงินที่ลูกชายไปกู้มาเอามาคืนด่วน
ถ้าชักช้าเดี๋ยวก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จะขู่ว่าจะเกิดแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นี่
ทวงหนี้เนี่ยส่งมาให้ผู้หญิงที่เป็นคุณแม่ของเจ้าของคลิป

คือทางฝั่งของแม่เนี่ยเขาบอกกับไอ้พวกนี้ที่ส่งคลิปมาบอกรอตำรวจเลย
แต่แก๊งเนี่ยที่ส่งคลิปมาบอกกลัวตายละ จ่ายเงินซะระวังลูกระวังหลานไว้ก็แล้วกัน
อยู่ดีไม่ว่าดีมาเล่นกับแอปเงินกู้นี่มาเล่นกับแอปเงินกู้เห็นไหม
สอนอกูก็ทำมาแล้ว โอ้โหท่านผู้ชมฮะ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย

เพราะว่าตอนนี้ป้าอยู่ในช่วง
กักตัวรักษาโควิดอยู่

ป้าบอกว่าป้าไม่เคยไปกู้นะฮะ
ไปยุ่งเกี่ยวกับแอปนี้เลยไม่รู้จักคนที่อยู่ในคลิปด้วย

ตอนที่ส่งมาให้เนี่ยยังคิดว่าหมอหรือว่าพยาบาลเนี่ย
ทีแรกโทรมาด้วยนะคิดว่าเออโทรมาสอบถามอาการอะไรหรือเปล่า
เพราะว่ารักษาโควิดหายแล้วออกมากักตัวอยู่นะครับ
แต่ปรากฏว่าพอรับสายนะโอ้โหปลายสายด่ามาเป็นชุด
ด่าแบบไม่ให้พักไม่หายใจหายคออะไรเลยอะนะ
ก็งงมากว่าเออมาด่าอะไรขนาดนี้ด่าเร็วจนไม่ทันตั้งตัว
แล้ววางสายไปไม่บอกด้วยว่าทำไมถึงมาด่าขนาดนี้
พอวางสายไปเนี่ยไอ้แก๊งเงินกู้แก๊งนี้อยู่ดีดี
นอกจากได้เบอร์แล้วโทรมาด่าเมื่อกี้นะอยู่ดีแอดไลน์เข้ามาด้วย
แอดไลน์เข้ามาด้วยข้อความเนี่ยเด้งเข้ามาทางโทรศัพท์
เริ่มต้นด้วยข้อความด่าเหมือนเดิมแล้วส่งภาพมาประจาน
ว่าลูกสาวป้าเนี่ยไปกู้เงินมาแล้วไม่จ่ายนะฮะจากนั้นป้าก็เลยบอกว่า
ก็ไปทวงกับลูกสาวสิ ป้าไม่รู้เรื่องพวกนี้ไม่ฟัง
ส่งคลิปมาอีกก็คลิปเมื่อสักครู่นี้แหละที่ว่ายิงกันแล้วเอาปืนตบหัวกันเนี่ยฮะ
ซึ่งป้าบอกว่าป้าไม่เคยรู้จักกลุ่มพวกนี้เลยนะ
หนึ่งก็คือไปเอาเบอร์โทรป้ามาจากไหน ได้เบอร์โทรมาเนี่ย ใช่
ไลน์เข้ามาอีกนะป้าเลยบอกกลัวมากตอนนี้นะฮะ
คือไม่รู้ว่าพวกนี้เนี่ยจะบุกมาที่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
คือเขาส่งคลิปมาขู่เราใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะเขาก็ส่งคลิปอันนี้มาเลยอะค่ะเขาบอกว่านี่
มึงดูไว้มึงอยากเป็นอย่างนี้ไหม
เนี่ยที่สอนอเขาบอกที่สอนอกูก็ยังกูก็ทำมาแล้ว
แบบเนี้ยเดี๋ยวกูจะไปเผาบ้านมึง ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวกูไปเผาบ้านมึงแล้วเขาก็ส่งพวก ไลน์แม่ไอดีแม่อะไรเงี้ย
ที่รูปหลานแม่ออกมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่า เดี๋ยวกูจะจับหลานมึงมาเป็นขอทานเอาไหมเอามาขอทานไหมอะไรอย่างเงี้ย เรื่องนี้นะครับเราสอบถามไปยัง
ตำรวจไซเบอร์นะฮะตำรวจกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทาง
เทคโนโลยีบอกว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ย

คือไอ้พวกแก๊งเงินกู้อะไรพวกนี้เนี่ยบางทีบงเบอร์ของญาติ
พี่น้องของคนกู้เนี่ยไปหามาได้หมด
นั่นแหละนะหรือบางทีไม่เกี่ยวข้องก็ส่งแอดลงแอดไลน์อะไรมาแบบ
เชิญชวนให้กู้เงินก็เยอะแยะไปหมด
กรณีของคุณป้าเนี่ยตำรวจไซเบอร์บอกว่า
เดี๋ยวจะประสานขอข้อมูลเบอร์โทรศัพท์
แล้วก็ไลน์ของกลุ่มแอปเงินกู้ที่ส่งมาหา
แล้วเดี๋ยวจะไล่สืบสวนสอบสวนให้ว่า
ตกลงแล้วกลุ่มพวกนี้เป็นใครอะไรยังไง
นี่ฮะโอ้โห
คือมันคือถ้าดูจากสีเสื้อหรือว่าบรรยากาศ
ผมว่ามันมันคล้ายกับคลิปก่อนนั้นนี้จำได้มานาน

นั่งแล้วก็เตะกันโป้งป้างโป้งป้างไปหมดอะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นเหตุการณ์จริงหรือว่าจัดฉากเพื่อทำส่งมาขู่
ไม่แน่ใจค่ะแล้วคนที่ได้คลิปได้ข้อความถูกโทรมาด่าในลักษณะแบบนี้
จะเป็นหนี้หรือไม่ได้เป็นหนี้
คุณก็มาทำแบบนี้กับเขาไม่ได้อยู่ดี
บอกว่าให้รีบหาเงินมาใช้แทนลูก

คือไม่รู้เป็นหนี้จริงหรือไม่เป็นหนี้จริงเพราะคุณป้าบอกคุณป้าไม่ได้เกี่ยวใช่ไหมล่ะ
แต่คุณก็ทำแบบนี้ไม่ได้อะส่งข้อความมาข่มขู่กันนะคะ